เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อสักประมาณสายสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมา
พบสอรก็มีการแถลงบอกว่าวันนี้เนี่ย

เพราะฉะนั้นเราจะมาช่วยแล้วก็ลุ้นกันนะคะ
สำหรับการพาสี่คนสมาชิกทีมหมูป่า
แล้วก็ปิดท้ายด้วยทีมซิลอีกสามคนเนี่ยนะคะ
ออกมาจากถ้ำถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาแทรกซ้อนเนี่ย
คาดว่าทุกอย่างน่าจะเสร็จสิ้นภายในวันนี้

คุณหมอและหน่วยซิลอีกสามที่อยู่กับน้องตั้งแต่วันแรก
จะออกมาพร้อมกันหมดภายในวันนี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีร่วมลุ้น
แล้วก็ส่งกำลังใจให้ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่งกำลังใจผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาให้กำลังใจกันตลอดค่ะ
แล้วก็บริเวณด้านหน้าจอของไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะ
เราเจาะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศสดที่บริเวณหน้าถ้ำหลวง
แล้วก็สดอีกหนึ่งจุดก็คือลานจอดฮอด้วย
ถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวเราจะตัดกลับไป
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไปฟังแถลงข่าวจากผบสอรที่มีการแถลงข่าวช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อน
เพื่อไม่ต้องการให้เป็นการเสียเวลาทุกท่านนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกท่านใจจดใจจ่อนะครับ
วันนี้เห็นฝนตกก็คงจะถามว่าเรา

กลับเรียนว่าการเตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติการ ชุดที่สาม

การวางอุปกรณ์การเชือกรอยโรยตัว

รวมทั้งท่อออกซิเจนต่างนะครับ

ได้เข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติการแล้วนะครับ
ณวันนี้มีคนผ่านด่านทีมดำน้ำ
เข้าไปแล้วสิบเก้านายนะครับ
ก็คนที่ไม่เกี่ยวข้อง
วันนี้จะสกรีนอย่าง เคร่งครัดนะครับ
แล้วเราก็จะดูแลช็อตต่างต่อไปนะครับ
ก็หวังว่าพวกเราคงให้กำลังใจพวกเราเนาะนะครับ
ทำให้วันนี้ปฏิบัติการสำเร็จรุ่ร่วงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเหตุผลที่เรา ทำได้ก็คือประสบการณ์
จากวันแรกมาวันที่สองเราเร็วขึ้นสองชั่วโมง
ประสบการณ์วันนี้เราดีขึ้นอีกในการเตรียมความพร้อมทั้งหมด
แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องอากาศ

แต่การยืนยันของผู้ปฏิบัติทั้งหมดนะครับ
หน่วยที่คุมพื้นที่บนยอดดอย หน่วยที่คุมการผันน้ำทั้งหมด
ยังยืนยันว่าสภาพน้ำยังปกติดีอยู่
น้ำในถ้ำอยู่สภาพใกล้เคียงกับเมื่อปฏิบัติการ

เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติการวันนี้อย่างให้สมบูรณ์แบบ
เหมือนเมื่อวานนะครับดูว่ากี่ชั่วโมงนะฮะ
วันแรกเราใช้ สิบเอ็ด ชั่วโมงในการดูแลน้องๆสี่คน
เมื่อวานนี้เราเร็วขึ้นสองชั่วโมงเก้าชั่วโมงกว่า

วันนี้ก็หวังว่าเราจะเร็วกว่าเดิมหรือเราทำได้เท่าเดิมนะครับ ครับ

แล้วเราคาดหวังว่าถ้าไม่มีสภาพอะไรผิดปกติเลยครับ
นิ่งเรายืนยันว่าน้องสี่โค้ดหนึ่ง
แล้วก็คุณหมอแล้วก็หน่วยซิลอีกสามคน

เพราะยืนยันว่าวันนี้ภารกิจจะเหนื่อยกว่าสองวันแน่ๆ

แต่วันนี้เราเป็นสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามเป็นเก้านะครับ

แต่หวังว่าความรอคอยจะคุ้มค่านะครับ

ถ้าเป็นไปได้น้องออกมาก่อน

แล้วเดี๋ยวค่อยดูตามสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับ

ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมคะผบสสอรบอกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ